เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปประมาณสักค่ำไหม

จู่ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ

ปัญหาระดับจักรวาลสะท้อนไปถึงดาวอังคาร

อีกทีเรื่องของเรื่องคือ Facebook ล่ม โชคดีเป็นของผมที่ผมหลับแล้วเพราะไม่งั้นผมจะหงุดหงิดมากเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่งอมแงม เหมือนกัน นี่ติดมาก ติด คือ ซีกโลกฝั่งเราประเทศไทยอะ

คือนอกจากประเทศไทยแล้วโลกทั้งใบแทบจะลุกเป็นไฟ
แล้วมันล่มได้ไงไม่มีคำตอบสุดท้าย
แต่ตอนนี้พี่มาร์คซักเกอร์เบิกโดนสาบแช่ง

คือเฟซบุ๊กมันเหมือนโลกอีกโลกใบหนึ่งนะฮะ
เราก็อยู่ในโลกของเฟซบุ๊คกันอยู่แล้วนะครับ
มีบรรยากาศอะไรบ้างของเฟซบุ๊กล่มฮะ

บรรยากาศก็คือเซ็งปัญหาก็คือ Facebook ล่มนั่นเองฮะ อืม ขณะนี้เป็นเวลาตีสองอีฉัน ผู้ยังไม่หลับไม่นอน
คุณนัทพงศ์ผมอยากให้อาจารย์ไพวัน

อาจารย์ครับอาจารย์
เมื่อคืนตอนเฟซบุ๊กล่มอาจารย์หลับยังฮะ

เมื่อวานนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของเฟซบุ๊กล่ม

เฟซบุ๊กมันคือโลกทั้งใบ

คนในโลกนี้มีเท่าไหร่หารครึ่งใช้เฟซบุ๊ก
บนโลกใบนี้มีประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านคน นั่นแหละค่ะ
ครึ่งหนึ่งเป็นสมาชิกเฟซบุ๊ก
ในบ้านเราประเทศไทยเกินครึ่ง
บ้านเรามีกี่ล้านนะเจ็ดสิบล้าน
เกินครึ่งฮะสี่สิบเจ็ดล้าน
เป็นสมาชิกเฟซบุ๊คคืออาจจะไม่ใช่คน

พอเอาตัวเลขมาคุยกันเทียบกับจำนวนประชากร
คนไทยก็ไม่แพ้ใครบนโลกใบนี้

และเฟซบุ๊กเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับ ไอ จี ถูกไหม

ใช้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันล่มเหมือนกันไหม

แฮชแท็กไอจีล่มมาเป็นเบอร์หนึ่ง

เทรนด์ทวิตเตอร์บ้านเราประเทศไทยนะฮะ
คือตอนแรกเนี่ยพอมันล่มปุ๊บ

พี่มาร์คซักเกอร์เบิกแล้วถึงขั้นทำไม
เฟซบุ๊กล่มแบบนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กเองก็ต้องฮัดชิ่ว

ล้อเลียนพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์ก
นี่มาร์คซักเกอร์เบิกตัวจริงหน้าจริงฮะ
กำลังซ่อมอะไรนะแผงไฟอยู่
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook กำลังซ่อมแผงไฟ
โดยมีแม่หญิงลีถือไม้ไม้เรียว
เหรอฮะไม่ไม่ ดี ไม่ใส่เสื้อ

เพราะแม่หญิงลีก็อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ถ้าซ่อมไม่ดีเนี่ยมีฟาดแน่นะฮะ
หรือบางคนเป็นรูปการ์ตูนตัวการ์ตูนอะไรนะ

ทำไมมันหงุดหงิดอย่างนี้ทำไมเราอยู่บนโลกใบเดียว

มีรูปสติ๊กเกอร์เฟซบุ๊กไอจีวอตแอป

แปะอยู่หน้าหลุมศพคือเฮ้ยมันตายไปแล้วเหรอ

อันนี้อะไรทวิตเตอร์ใช่ไหมตัวนกเนี่ย

ต้องย้อนกลับไปเล่นทวิตเตอร์

แต่ตอนนี้หลังจากสามค่ายที่ว่านั้นมีปัญหา
ก็เลยคนก็เลยไปเล่นทวิตเตอร์เลยนะฮะ

ส่วนทวิตเตอร์ของลงทุนแมน

เขาบอกว่าค้าขายออนไลน์ยับเยินเสียหายฮะ
เยอะดิ่ง๕๖เยอะมาก
เงินในโลกเนี่ยหายไปขนาดไหน
หายไปขนาดเท่ากับงบประมาณรายจ่ายของทั้งปี
ของบางประเทศหายไป หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท
งบประเทศไทย สาม ล้านล้านบาท เออ
เนี่ยงบเงินเขาหายไปแต่นั่นคันทั้งประเทศนะ

นี่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท

คนเป็นสมาชิกทั้งคนทั้งองค์กร

นับรวมเวลานี้มันมันทั้งหมดประมาณกี่ชั่วโมง

เจ็ดชั่วโมงนี้ลองคิดนะ
ถ้ามันเป็นฝั่งประเทศไทยมันเป็นกลางวันนะ

แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ตายเลยนะ
เจ็ดชั่วโมงอะ เงินหายไปเยอะเลย

สักประมาณเกือบตีห้าตีสี่ห้าสิบ

คำตอบคือตอนนี้ยังไม่มีคำตอบจากพี่มาร์ค
ว่าตกลงแล้วมันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่
แต่ก็ทำให้โลกทั้งใบแทบจะลุกเป็นไฟ

ภาพยนตร์ฮอตกอย่างนี้นะฮะ
มันเสียหายมันควรจะบินอยู่บนน่านฟ้า

ไปมาเฮ้ย อะไรวะ

รุนแรงขนาดไหนถึงขั้นสำนักข่าวระดับโลกใบนี้

ไม่คือคือมันมันเป็นรหัสที่แบบ เข้าใจว่า

มันจะเป็นแบบเลสโค้ดอะ อารมณ์ ใช่ มันมันมันมันมัน deep มาก มันระดับรุนแรงเลย

นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นตั้งแต่สี่ห้าทุ่มที่ผ่านมา

ทวิตไปล้านกว่า
ว่ามีความผิดพลาดขัดข้องในเฟสของตัวเอง

เหมือนรีพายกลับไปเกือบสิบเอ็ดล้านสิบล้านกว่า
นี่คือครั้งประวัติศาสตร์จริง
ไม่เคยมีครั้งไหนที่เดือดขนาดนี้มาก่อนนะฮะ

ไม่ตอบแชทก็ทะเลาะกันจะตายอยู่แล้วนะ